เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนครับ
ค่ะ มามามากัดกันให้สะบัด คู่กัดสะบัดข่าวกับเราสองคน ในคู่กัดสะบัดข่าว
เสาร์อาทิตย์ ใช่แล้วโอ้โห พลิกตรงพลิกตรงเนี้ย
เอาก็ความสนุกอยู่ตรงนี้เจอกับผมชนะ และพี่ฝนธนสุนทรต้องมาร้องเพลงขับกล่อมให้กับคุณผู้ชม เลยนะ
เข้ารายการแบบนี้จังหวะดีเพลงได้ เดี๋ยวจะไปเพิ่มเติมเมโลดี้ ได้ใช่ไหมคะ
ได้ เลย เอาเดี๋ยวทำดนตรีให้เลย ให้มันไพเราะกว่านี้ไปอีก
ครับ มาเจอกับเราสองคนแบบนี้แน่นอนนะฮะข่าวสารมีให้ได้ติดตามกัน
รวมไปถึงข้อความไลน์จากคุณผู้ชมก็ส่งมาทักทายเรากันได้
ที่สำคัญในวันนี้ส่งมาตอบคำถามเราคุณจะได้รับของรางวัลกลับไปด้วย

กติกามารยาทเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฟังให้ดี
มาร่วมแสดงความคิดเห็นและส่งข้อความไลน์มาตอบคำถามที่ว่า
ถูกต้องตอนนี้คุณยังตอบไม่ได้หรอก
แต่คุณติดตามรายการคู่กัดสะบัดข่าวยาวไปเดี๋ยวในข่าวนั้นน่ะ
เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วคุณผู้ชมตอบให้ถูกนะครับ
ที่สำคัญผมขออนุญาตบอกกฎกติกาอีกนิดเดียว
ว่าติดแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมมาด้วย
ค่ะ ซึ่งไม่ต้องกลัวนะว่าเบอร์ของคุณนี่จะโชว์ที่หน้าจอ
เพราะว่าจะโชว์แค่ทีมงานให้เห็นเท่านั้นนะคะเป็นส่วนตัวของคุณนะคะ
ถูกต้องครับรางวัลคำตอบไหนที่ตอบได้เร็วถูกต้อง
จะได้รับของรางวัลไปก็คือบัตรกำนันจากบิ๊กซีมูลค่าห้าร้อยบาท

อ่า เพราะฉะนั้นต้องรีบหน่อยนะคะ ต้องเร็วด้วยนะ
เราจะประกาศรายชื่อหลังรายการนะ
ถูกต้องช่วงท้ายของรายการได้รู้กันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
งานนี้ฮะร้องดังสนั่นลั่นเลย
เขาว่ากันว่านี่คือพิธีไล่ผีที่กำลังในโลกโซเชียล
มันเกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม
สาวเจอรถจักรยานยนต์ตัดหน้าค่ะตกใจหักหลบ
แล้วก็พลาดเหยียบคันเร่งแม่เกิดอะไรขึ้นต้องติดตามค่ะ
คุณผู้ชมครับเห็นบ้างไหมหลายร้านเขาติดป้ายแบบนี้
มันไม่ใช่ป้ายราคานะว่าแต่มันเป็นป้ายอะไรกัน
อ้าวเดี๋ยววันนี้มาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ถูก ใช่เราเพราะเราต่อเลย
เราต่อเลยนะคะไปดูกันค่ะเป็นเรื่องจริงข่าวจริงนะคะ
กับการย้ายสิทธิ์บัตรทอง แล้วก็เปลี่ยนหน่วยบริการนะคะ อืม
ซึ่งสมัยก่อนอาจจะต้องรอนะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอ สิบห้า วันค่ะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
นี่เลย เนี่ยตามที่มีข้อมูลในสื่อต่างๆนะคะ
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องย้ายสิทธิ์บัตรทอง และเปลี่ยนหน่วยบริการใช้สิทธิ์ได้ทันทีนะ ครับ
ไม่ต้องรอสิบห้าวันแล้ว ซึ่งทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ อ่าฮะ
ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยโดยสำนักงานหลักประหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือสปสชนะคะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงนะ เรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายนะคะ นี่เรื่องจริงนะเนี่ย
ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชเนี่ย
ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการยกระดับบัตรทอง
โดยเน้นใน สี่ บริการค่ะ นั่นก็คือประชาชนที่เจ็บป่วยเนี่ย
ไปรับบริการกับหมอประจำครอบครัวในหน่วยบริการปฐมภูมิที่ไหนก็ได้ เออ
หรือจะโครงการสามสิบบาท รักษาทุกที่ ไม่ได้ทุกโรคนะ
ทุกที่แล้วนะ อันนี้สะดวกมากๆนะคะ
ก็คือจะง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ครับ
โรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้

สี่ ย้ายหน่วยบริการได้สิทธิ์ทันทีไม่ต้องรอ สิบห้า วัน

มีผลตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้ว
เพื่อให้ความสะดวกกับประชาชนนะคะ ครับ
ช่วยลดขั้นตอนที่ยุ่งยากทำให้ผู้ป่วยเนี่ยที่มีสิทธิบัตรทอง
เข้ารับการได้รับการรักษาได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วเพิ่มขึ้นด้วย
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปตามกันได้ในเว็บไซต์นะครับ
หรือเพิ่มเติมก็เพิ่มไลน์ไปสปสช.
ใช่แล้วค่ะอุ้ยมันดีอะค่ะเพราะว่าเนาะไม่ต้องรออะไร
ก็คือว่าไปที่ไหนก็ได้สะดวกตรงไหนก็ไปที่ไหนก็ได้
ครับมาพูดถึงเรื่องของโครงการคนละครึ่งหลายคนก็คงรู้จัก
แต่หลังมันแปลกเพราะว่าหลายร้านนะครับ
ที่เขาให้บริการเนี่ยเริ่มจะขึ้นป้ายลักษณะแบบนี้ครับ

มันเกิดข้อสงสัยว่าเรื่องของการใช้สิทธิ์คนละครึ่งมันยังโอเคอยู่ไหม
พอมันขึ้นภาพแบบนี้อ้าวเรื่องนี้นะครับทางเพจผู้บริโภคเขานำมาโพสต์เอาไว้นะ
เป็นเพจป้ายติดหน้าร้านไว้ว่าใช้คนละครึ่งบวกเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบบาทอ้าว
คือเห็นแล้วผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
เรื่องนี้นะฮะทางเพจเขาอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ว่า
ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจก่อนว่าทางร้านเนี่ยแต่ละร้านที่เข้าร่วมโครงการนี้
คือทางร้านเขาบอกว่าเขาจะถูกบันทึกรายได้เข้าระบบของสรรพากรด้วย
ก็จะเริ่มตั้งแต่ในช่วงของการเริ่มต้นเข้าโครงการ
และจะถูกนำไปคำนวณภาษีรายได้ต่อปีเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วทางร้านก็จะคิดแล้วว่าปีหนึ่งมันต้องเสียภาษีเท่าไหร่
มันอาจจะต้องมีการบวกเพิ่มอะไรอย่างนี้เพิ่มเงินเพิ่มเงิน
เพื่อที่บอกพอพอถึงครบปีเนี่ยจะมีการเสียภาษี
ถ้าทางร้านต้องไปเสียภาษีเพิ่มเติมก็เหมือนกับว่าบวกเพิ่มอีกยี่สิบ
จากที่ผู้บริโภคนั้นจ่ายเงินไป แบบนี้มันเหมือนกับประมาณว่าอ๋ อ
เอ้าผลักภาระให้กับผู้บริโภคหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้ผมว่าเดี๋ยวรอให้ทางสรรพากรต้องออกมาชี้แจง
รวมไปถึงทางร้านที่เขาขึ้นป้ายแบบนี้มาชี้แจงด้วยดีกว่าว่า
เหตุใดถึงมีป้ายแบบนี้โผล่ออกมา
เพราะว่าพอมีภาพแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ย
โพสต์ในโลกโซเชียลหลายคนก็มาคอมเมนต์กันเยอะ

อยู่แล้ว อย่างผมอะง่ายเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
ถ้าผมใช้คนละครึ่งแล้วผมไปเจอป้ายแบบนี้
บวกเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับ
ใช่ไหมในหัวเราต้องคิดแล้วว่าทำไมต้องบวกเราเพิ่มยี่สิบ
แต่มันไม่ได้เป็นทุกร้านนะมันไม่ได้เป็นทุกที่นะ
ที่เท่านั้นเองที่เขาขึ้นป้ายลักษณะแบบนี้
เขาบอกว่าบางรายเขาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการใช้คนละครึ่ง
อันนี้ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณนะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่านี่เขาไปซื้อกระเพาะปลา
กระเพาะปลากระเพาะปลาจริงใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ไม่กล้าฟันทง
กระเพาะปลามันก็คงจะมีหลายเกรด
แต่สำหรับคนคนนี้ที่เขามาโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่าเขาเจอเรื่องที่เขางงและสงสัย

คือเขาไปซื้อกระเพาะปลาร้านนี้มาไม่ได้บอกนะร้านไหน

ตอนไปซื้อก็ซื้อปกติบอกพ่อค้า
กระเพาะปลาถุงหนึ่ง แล้วพอตอนได้ถุงนั้นมากำลังจะจ่ายตังค์ ถุงหนึ่ง
บอกพ่อค้าว่าขอใช้สิทธิ์คนละครึ่ง

กลายเป็นว่าพ่อค้าเขายังไม่ยื่นสินค้าให้แต่แกะถุงออก
แล้วเหมือนกับว่าหยิบกระเพาะปลาออกจากในถุงเขา

แปลกนั่นคือสิ่งที่เขาแชร์มานะ
ผมก็ไม่สามารถฟันทงได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
เรื่องของการใช้คนละครึ่ง

อันนี้ไม่แน่ใจผมว่าถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
น่าจะต้องออกมาตอบคำถามกับสังคมนะว่า
สรุปแล้วเนี่ยไอ้การใช้คนละครึ่งเนี่ย
มันมีผลกระทบกับทางร้านไหม
หรือว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงกันแน่
หรือว่าในการค้าขายเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเสียภาษี

เอาจริงโครงการนี้มันช่วยเหลือได้เยอะเอาจริงตามโครงการนะฮะ
ทำให้คนมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นทำให้การเงินอะไรมันสะพัดนะคะ
แต่ถ้ามันมีข้อสงสัยอะไรผมเชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาน่าจะมาไขข้อสงสัยเหล่านี้ให้กระจ่างเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อนะคะ ช่วงนี้นะคะ อิทธิพลจากพายุฝนที่ทำให้
น้ำท่วมพื้นที่การเกษตรเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกพืชผักอะไรเงี้ยก็เสียหาย
พอเสียหายก็เขาบอกว่าต่อไปนะราคาน่าจะแพงขึ้น
หากว่าฝนยังไม่หยุดตกแล้วถ้าตรุษจีนเนี่ยผักอาจจะแพงขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ต้องรอตุดจีนเลยพี่ฝน
เดี๋ยวเทศกาลกินเจมาแล้ว ใช่แล้วล่ะครับอ่าผักแพงแน่นอนนะคะ
คือทีมข่าวนี่ก็ไปสำรวจนะคะ โซนช่วงที่ขายส่งผักตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชร
ตรงนี้นี่โซน ใหญ่ ตรงนี้ อ่าโซนใหญ่ค่ะพบว่าการค้าก็คึกคักนะ ครับ
มีการนำผักจากบนดอยหรือว่าตามแหล่งปลูกผักต่างๆนี้เข้าเข้ามาส่งขายด้วย
แต่ด้วยปริมาณผักที่มันมีน้อยลงกว่าเดิมเพราะว่ามันเสียหายจากการถูกน้ำท่วม
ก็เลยทำให้ ทำให้ผู้คนนี้แย่งกันซื้อค่ะ
ผักมันก็เลย แพงด้วยเนอะ ผักก็เลยขาดแคลนสิคะ
แคลนแล้วก็แพงด้วยพอเข้าไปสอบถามแม่ค้า
เขาก็ยอมรับค่ะว่าช่วงนี้ราคาผักเนี่ยขึ้นแทบทุกอย่าง
อะไรบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาวกะหล่ำปลี
จากเดิมนี้เขาจะเป็นแบบเป็นถุงใหญ่ๆแบบสิบ สิบกิโลนะ อ่า ครับ
ถุงหนึ่งนี่คือ แปดสิบ บาท แต่ตอนนี้พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท อืม
มันเลยร้อยไปแล้วอะ จากแปดสิบแล้วก็ผักคะน้าจากกิโลละยี่สิบห้าบาท
ตอนนี้ขึ้นมาเกือบเท่าตัวค่ะคุณชนะ
นั่นหมายความว่าเผลอมากกว่าห้าสิบบาทขึ้นไป ใช่แล้ว
แถมยังต้องไปหาซื้อตามต่างจังหวัดมาขาย
เพราะว่า สินค้านี้มันขาดแคลนมากๆเลยอืม
ส่วนผักชนิดอื่นราคาก็อาจจะยังไม่แพงขึ้นมาก
แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะแพงขึ้นทุกอย่าง ทุกอย่าง เออ

ยิ่งเทศกาลกินเจนะคะมันใกล้จะถึงแล้ว
ใช่เชื่อว่าผักทุกชนิดก็จะพุ่งสูงขึ้นอีก
ถ้าฝนยังตกหนักแบบนี้นะคะยังครอบคลุมทั้งประเทศแบบนี้อยู่
ซึ่งฝนก็เชื่อว่าผักเสียหายจริง
เพราะที่บ้านฝนก็ปลูกผักกินเองก็เสียหายเหมือนกัน
อย่างนี้พี่ฝนหลายคนเขาคิดว่าหน้าฝนน้ำก็น่าจะดี
เฮ้ยผักเผือกอะไรพวกนี้มันก็น่าจะปลูกดีสิ
จริงแล้วนะคะก็คือเวลาที่ฝนมันตกมากเนี่ย
ผักเนี่ยไอ้รากนี่มันจะเน่า
มันดูดซับน้ำมากไป ใช่ใช่รากก็จะเน่า
แล้วก็บางทีเนี่ยไอ้พวกไอ้หอย พวกแมลง ศัตรูพืชจะเข้ามากิน ศัตรูพืช
ซึ่งเวลาที่เราแบบว่าฉีดยาก็ไม่เชิงยา
อาจจะเป็นอะไรที่มันแบบว่า กำจัด ป้องกันแมลงอืมป้องกันแมลง
ฉีดปุ๊บฝนชะก็ป้องกันไม่ได้
เนี่ยมันจะเสียหายตรงนี้คือเราปลูกเองเราก็เลยรู้
ก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยเนาะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ใช่ค่ะสู้ค่ะ
เรื่องของน้ำท่วมกันบ้างนี่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับหลายคนเหมือนกัน
แต่ละคนก็เจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไป
อย่างสาวคนนี้เจอปัญหาตอนเมากลับบ้านครับ

เดินไปเร็วๆ เดินข้างล่างก็สิ้นเรื่องนะ เดินข้างล่าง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

นี่ครับสุดท้าย กะว่าเออไม่เปียกกลายเป็นเปียกทั้งตัวคือถ้าเดิน ลุยไปน่าจะเปียกแค่ขา แต่ถ้าเดินตรงนี้แล้วล้มลงไป อะเปียกทั้งตัวครับ อืมเปียกแค่ขา อา แต่ แต่ไม่ได้จบแค่นี้นะ เหมือนเขาจะเดิน เหมือนเขาจะเดินขึ้นไปบนสะพานอีก ความพยายามเป็นเลิศ แต่สุดท้ายเพื่อนก็ประคองแล้วก็พากลับเข้า ที่พักได้นี่เป็นเพียงแค่หนึ่ง หนึ่งอย่างที่หลายคนประสบพบเจอเพราะมัน เออ ค่ะ

ก็อะไรหลายอย่างเลยไป ไปดูกันค่ะ อืม โอ้เนี่ยคุณ ชนะกวาดไปหมดเลยกวาดซะกวาดซะเรียบเลยโอ้โฮ
พี่ฝนครับมันอันตรายมากเลยนะครับเนี่ย
ก็คืออารามตกใจน่าจะอารามตกใจนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณตลาดประตูก้อม
หรือว่ากาดก้อมนะคะ เชียงใหม่ เชียงใหม่
ในตำบลหายยาอ่านถูกไหมคะหายยาใช่ไหม ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้า
ของวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งชาวบ้านเขาก็มาจับจ่ายซื้อของกันเป็นปกติ
จู่ก็มีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งขับพุ่งข้ามเลนเข้ามา
ชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าตลาดคือแบบกวาดไปเลยนะ ครับ
แล้วก็มีเตากล้วยปิ้งของแม่ค้า
จากนั้นก็พุ่งไปชนป้ายจราจรแล้วก็พุ่งชนรถเก๋งสีเหลือง
โอ้โห นี่นี่คันนี้สีเหลืองนี่ที่จอดอยู่ นะคะอ่า
หลังจากนั้นก็รถหยุดค่ะ เพราะว่า อ่าต้องหยุดแล้ว นี่ต้องหยุดแล้ว

เห็นคลิปชนรุนแรงขนาดนี้เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ โอ้
มีเพียงทรัพย์สินเท่านั้นที่เสียหายนะคะ
ก็คือรถเก๋งสองคันจักรยานยนต์สี่ถึงห้าคัน
รวมทั้งเตากล้วยปิ้งของแม่ค้า
ชาวบ้านบริเวณนั้นบอกว่าปกติแล้วอะยังมีนะ
จะมีร้านโรตีมีไก่ย่างมาขายด้วย
แต่วันนั้นดันหยุดพอดีเดชะบุญ รอดไป รอดไป
อย่างนั้นก็คงไม่ไม่รอดนะคะ

นางกันทาแก้ววันตาแม่ค้าขายกล้วยปิ้ง
เล่าให้ฟังนะในนาทีระทึกตอนนั้นเนี่ยบอกว่ากำลังยืนปิ้งกล้วยปิ้งอยู่
ได้ยินเสียงดังโครมก็เลยกระโดดหลบเลยค่ะ
ไปหลังร้านข้าวสารนะคะเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละ
รถเก่งเข้ามาด้วยความเร็วก็คือกวาดเอาเตาปิ้งแกไปเลยนะคะ
พี่ฝนแบบนี้เขาเรียกว่าเสี้ยววินาที
เสี้ยววินาทีจริงหลังเกิดเหตุยังไงรู้ไหม

คนขับเป็นผู้หญิงวัยรุ่น ชาวไทยใหญ่ ลงจากรถมาก็ร้องห่มร้องไห้เลย อ๋อ อืม

ไม่ได้หนีไปไหนคือตกใจไงบอกว่ามีรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ตัดหน้า
ตั้งใจจะเหยียบเบรกแต่ดันไปเหยียบคันเร่งแทน
เสียหลักก็เลยชนวินาทสันตโรอย่างที่เห็นเลย

หนึ่งในผู้เสียหายเลยรถเก๋งสีเหลืองน่ะเขาบอกว่า นี่นี่
ผู้ก่อเหตุนะหน้าตาน่ารักด้วยนะ
คนนี้คือคนที่เป็นเจ้าของรถเก่งสีเหลืองนะ
ใช่ค่ะมาบอกว่าคนที่ก่อเหตุนะนั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าร้าน
บอกว่าเพิ่งจะตกงานพ่อแม่ก็เสียชีวิต
ไม่มีญาติพี่น้องครับแถมรถที่ขับมาประสบอุบัติเหตุเนี่ย

ไม่มีประกันค่ะ
ก็เลยไม่มีเงินชดใช้ค่าเสียหาย
อันนี้เขาเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเนาะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ยังมีผู้ใจบุญยื่น มือเข้ามาช่วยเหลือ อืม
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงสูงอายุแต่ว่าไม่ขอเปิดเผยชื่อ
นะคะขอสงวนชื่อซึ่งปกติ ผู้หญิงสูงอายุคนนี้
มักจะมาซื้อกล้วยปิ้งร้านที่ถูกกวาดไปเนี่ย
ก็เป็นลูกค้าร้านกล้วยปิ้งเป็น ลูกค้าประจำลูกค้ามาซื้ออยู่เป็น
ใช่มาซื้ออยู่เป็นประจำแต่วันนั้นก่อนเกิดเหตุ
นึกยังไงไม่รู้เปลี่ยนใจเดินเข้าไปซื้อของในตลาดก่อน

ก็เลยรอดหวุดหวิดเพราะปกติจะต้องยืนซื้อกล้วยปิ้งตรงนี้แล้ว

เขาก็เลยบอกว่ามันเหมือนเป็นอะไรมาช่วยฉุดให้เขาแบบไปทำอย่างอื่นก่อน
เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือคนคน ที่ขับรถคนนี้ อืม
เพื่อเป็นการทำบุญสะดอกเคราะห์ว่าอย่างนั้นนะคะรวม
ก็คือจ่ายค่าซ่อมรถแล้วก็ข้าวของที่เสียหาย

แลกกับการแบบว่าให้คนที่แบบผู้เสียหายเนี่ยไม่ ไม่แจ้งความเอาผิด อืม โอ้
และยังไม่พอนะยังให้เงินจำนวนนึงให้กับผู้หญิงที่แบบขับรถมาชนด้วย
งั้นเราไปลองฟังเสียงของเจ้าของรถเก๋งคันสีเหลืองเล่าถึงเหตุการณ์นั้นหน่อยฮะ ค่ะ
เมื่อวานเขาบอกว่าคิดยังไงก็ไม่รู้รู้สึกว่าอยากเดินเข้าไปในตลาด
พอออกมาปุ๊บเขาก็ตกใจมากเพราะว่าทุกวันเขาจะต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะ
คือใช่ในเวลานี้คือไม่งั้นเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว
เขาก็เลยฟิลเหมือนอยากทำบุญสะดอกเคาะ
ก็คือออกค่าเสียหายให้น้องคนนั้นหมดเลยทั้งที่แบบไม่รู้จักกันค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราซ่อมเนี่ยที่คิดไว้ประเมินหมื่นห้าอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เหลือก็คิดว่าทำบุญทำบุญแบบช่วยๆกันไป
เพราะว่าไม่ได้มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
แล้วก็ดีที่ไม่มีคนเสียชีวิตค่ะ
โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็โชคดีมีผู้ใจบุญมาช่วยด้วยนะคะ
ยังไงก็ขับรถขับราก็ให้ระมัดระวัง
แต่จริงแล้วการขับรถบางทีมันต้องมีสติ
การที่เราเจอเหตุการณ์อะไรไม่คือมันอุบัติเหตุ
เราไม่สามารถคาดคิด ได้เพราะ ฉะนั้นต้องควบคุมสติให้ เนาะ เขา
เขาถึงลนลงกันนะตั้งสติก่อนสตาร์ท

มาเรื่องนี้กันหน่อยนะครับต้องดูด้วยสติและใช้วิจารณญาณ ค่ะ
คลิปนี้ฮะเป็นเรื่องราวของการศักดิ์บางสิ่งบางอย่าง
เขาว่ากันว่าเป็นการศักดิ์เพื่อไล่ผี
ครับ อุ้ย
ตักไปดีเข้าไป อาจารย์ศักดิ์ก็นิ่ง ว่า
โอ้โหร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยนี่ไม่ใช่เจ็บใช่ไหมคะ?

ไปเรื่อยคุณผู้ชมแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ

เป็นจอมขมังเวทนั่นแหละที่ชอบไล่สิ่งไม่ดีสิ่งที่เป็นวิญญาณร้าย

ช่วยเหลือคนนะที่เขามีความเชื่อเรื่องทางนั้น

เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในติ๊กต๊อกนะฮะ
เหมือนกับว่าเป็นคลิปในเรื่องของการไล่ผีไล่วิญญาณที่มาสิงร่างผู้หญิงคนนี้

ผมก็เลยได้เล่าไปไงว่ามันเป็นการศักยันต์เพื่อไล่ผีด้วยหรือเปล่า

เขาบอกว่าการศักยันต์ตรงนี้เนี่ยที่ศักอยู่เนี่ยที่มือเนี่ยนะ
เขาสักรูปพญายมฮะ
โอ้ พญายม ท่านยิ่งใหญ่นะ ท่านท่านยมท่านยม
อ่าหญิงคนนี้ก็เลยออกเสียงแบบร้องเสียงดังไม่รู้ว่าเจ็บหรือว่าอะไรยังไง
แต่ก็มีเสียงร้องแปลกแล้วก็มีอาการอาเจียนด้วย
อาจารย์ขุนกวีแกก็มาดิ
แกก็มาประมาณว่านี่น่าจะมีวิญญงวิญญาณใช่ไหม
นี่ทำพิธีท่องบทสวดแล้วทำพิธีต่างเพื่อไล่ผี
สักพักผู้หญิงคนนี้อาเจียนด้วยหัว
เอามันเป็นอาการเขานะคุณผู้ชมนะ
แล้วสักพักตามที่เห็นในคลิปมีใช้กำปั้น ทุบไปที่หลังของผู้หญิงคนนี้
เขาบอกว่าทุบเบานะแต่เท่าที่ผมฟังนะ

ไปแต่ทีหนึ่งทีผู้หญิงเขาก็ร้องอุ๊กอุ๊กอุ๊ก

ก็เป็นเรื่องความเชื่อแหละผมก็ไม่ได้มาลบหลู่อะไรนะ
ถ้าใครจะมาเชื่อทางนี้ให้ขุนกวีแกทำพิธีให้ก็
ก็ถ้าเชื่อก็ว่ากันไปแต่ถ้าใครไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่แล้วกัน
ถ้าจะศักดิ์แบบนี้ต้องผีเข้าก่อนไหม
ไม่รู้สิเพราะว่าหลายคนเขาก็ไปศักดิ์นู่นนี่นั่น
ก็เห็นจะต้องมีอาการผีเข้าเลย โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ว่าถ้าไม่อยากเจอผีไม่อยากเจอผีก็ไปสักอะไรอย่างนี้เหรอคะ?
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ ไม่รู้
โอเค ไปดูความซนของน้องหมากันดีกว่าค่ะ
ก็คือว่าเวลาเขาหมั่นเขี้ยวอยากจะกัดอะไรสักอย่างเนี่ย
ก็คือว่าเขาน่าจะกัดอะไรของเล่นไหม แต่นี่เขากัดกุมาร ใช่ เฮ้ย
เอาไปดูกันหน่อยว่ากัดได้ยังไง กัดกุมาร
เอาอะไรมาเล่นเนี่ยใช้ของเล่นไหมกุมารเนี่ย
ไปเอาของพี่เขาลงมาเหรอ เอาพี่เขาขึ้นไปคืนเลย
ปล่อยพี่เขาออกมา คายพี่เขาออกมา คายออกมา
เล่นได้เหรอฮะเนี่ย
ห้ามเล่นนะ จะเครียดยังไงก็ห้ามเล่น
เนี่ยเนี่ยคายออกมาคายออกมาแหมตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นอภินิหารของน้องกุมาร
เออที่ไหนได้โอ้น้องคาบมาเล่นนี่เองคราวนี้จับได้คาหนังคาเขาเลยนะคะอะที่ไหนได้ ครับ

เดี๋ยวพี่เขาก็มาแกล้งในฝันนะประมาณนี้
หรือบางทีเฮ้ยหรือว่าเจ้าโกโก้อาจจะโดนกุมารชวนเล่นก็ได้
ไม่แน่เหมือนกันอาจจะคิดไปในทางนั้นนะ
อ่ามนุษย์อย่าเข้าใจน้องหมาผิดฝ่ายเดียวนะ

แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะยังไงถ่าย

คายแล้วคายแล้วแต่รู้สึกว่าจงกระเบนกุมารน้องจะพังอยู่เหมือนกันนะคะจะหลุด
ลุยอยู่เหมือนกันอาจจะต้องมีการซ่อมแซมน้องกุมารเหมือนกันนะ
โอ้โหแต่เสร็จแล้วเขาก็ขี้อ้อนนะ

ทำผิดแล้วก็ขึ้นไปอ้อนแต่ไม่รู้ว่าจะทำอีกหรือเปล่านะ

ป่านนี้น้ำตาลมันขึ้นแล้วมั้งครับ
แล้วก็มันอ้วนขึ้นทุกวันทุกวันด้วยนะ

คุณผู้ชมเรื่องนี้พลาดไม่ได้ติดตามยาว

มาพูดคุยกันแล้วก็ได้ลุ้นของรางวัลกัน
คุณผู้ชมฮะที่ปาจินบุรีเขาบอกว่าชาวบ้านภาวะทั้งหมู่บ้าน
เพราะว่าเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้มันมา
นั่นก็คือเจ้าช้างละมุด

อ้าวแล้วดูภาพไปช่วงกลางค่ำกลางคืนมันมาอย่างนี้
ชาวบ้านเขาต้องช่วยกันรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะ

ต้องผลักดันมันออกไปเพราะเจ้าละมุดมาทีไร

คุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องนางสาวสายไหม

อยู่บ้านวังอ้ายปล่องตำบล
แก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจินบุรี
คนนี้บอกว่าถูกช้างละมุดมาวุ่นวายที่บ้าน
มาหาของกินในครัวที่บ้านถึงสามคืนติดต่อกัน

มาสามคืนติดต่อกัน

จนทำให้หน้าต่างบ้านพัง
ของใช้ในครัวเรือนก็แตกพังเสียหาย

เครื่องปรุงไอ้พวกซอสซีอิ๊ว

แล้วดูหน้าต่างพังอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกว่ายังเคราะห์ดีอยู่อย่างไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่บ้านพังเสียหายขนาดเป็นบ้านปูนบางส่วนเป็นปูนนะ

ละมุดยังพังเละเทะเลยครับ
ไปถามนางบังออนโคตรทิพย์นะครับอายุห้าสิบเอ็ดปีเล่าถึงเหตุการณ์ระทึกนี้ว่า
เธอน่ะเป็นคนเห็นเลยคาตาเลยว่าเจ้าละมุดมันทำอะไรบ้าง
ตอนนั้นละมุดมันเข้ามาพังในครัวตอนสักหนึ่งทุ่มเศษของคืนวันที่แปดกันยา

หรือหาของกินในห้องครัวเธอเห็นกับตาว่า
มันกินซอสซีอิ๊วชูรสเกลือและปลาร้า

เอาใครจะไปเชื่อมันมาแบบนั้นจริง
แล้วมันทำเครื่องครัวเสียหายเละเทะ
โอ้โหแล้วป้าบังออนยังเล่าต่ออีกนะว่า

ร้องขอชีวิตยกมือไหว้ช้างเลยนะ
ก่อนที่จะมุดรั้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือ
จากเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างกันประมาณสักสามร้อยเมตร

เรียกได้ว่าวีรกรรมของละมุดมีเยอะจริง

ไปอีกบ้านอีกบ้านอีกบ้าน
หลายบ้านด้วย สาม สามบ้าน
บ้านแล้วก็ไปสามคืนติดเลย

คุณผู้ชมบ้านหลังแรกที่ละมุดไปเยี่ยมเยือน
ค่ะบ้านของนางอำพรอุ่มฤทธิ์อายุห้าสิบสามปี
บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ในสวนยางพารา
ที่บริเวณผนังห้องพร้อมหน้าต่างพังหมด
บ้านนี้ละมุดไปเอาข้าวสารมากิน
นี่ อีกหลังหลังที่สองอยู่ใกล้ๆกัน
ละมุดก็พังห้องนอนแล้วยังไง
โอ้โหไอ้ฝาปูนหล่นทับใส่ที่นอนของเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านหนีตะเลิศเลยล่ะครับ
ส่วนหลังที่สามบ้านของนางบัวไลหลังนี้
โอ้โหหลังคาบ้านพังหลังคาลงรถก็พัง
ละมุดเข้าห้องครัวไปหาของกินเช่นกัน
สุดท้ายร่องลอยของซอสซีอิ๊วยังอยู่เลย
ละมุดกินแล้วพ่น มันเค็ม โอ้โหตายแล้ว อาจจะสำลัก เออมันเค็มนะคะ ตายแล้ว

เจ้าหน้าที่อันนี้เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยชาวบ้านจริงเพราะเรื่องของละมุดเนี่ยมันมามากมายหลายครั้งแล้ว
ในล่าสุดครั้งนี้สามคืนติดต่อกัน

ใช่ค่ะ มีวิธีอีกอย่างหนึ่งนะในความคิดของฝนนะคะยังไงครับ
ในป่าจะไม่มีของกินเราไปปลูกอะไรให้เขาข้างในไหมหน่อยไหม
อาจจะต้องทำอย่างนั้นเพื่อให้มันไม่มารบกวนชาวบ้าน

ครับเอามาเรื่องนี้เห็นบอกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ
อันนี้เป็นแบบว่าแม่พิมพ์ของพ่อพิมพ์ของชาติเลย

เรื่องนี้นะคะครูหนุ่มสายเมาค่ะชวนนักเรียนค่ะ
เปิดรีสอร์ทดื่มเหล้าสังสรรค์โอ้อันนี้แบบจับได้บอกว่าทำครั้งแรก
ไม่รู้ครั้งแรกจริงหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
เรียนหญิงชั้นมต้นสามคนนักเรียนชายสองคน
แล้วก็ครูผู้ชายซึ่งเป็นครูอัตราจ้างนะคะ

กำลังดื่มเหล้าเปิดเพลงฟังกันอย่างสนุกสนาน
นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีเด็กนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่ง
มีผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งเปิดห้องพักข้างกัน
มั่วสุมดื่มเหล้าโดยที่ทั้งหมดยังอยู่ในยูนิฟอร์มชุดนักเรียนเลย

ใช่สอบถามไปที่นักเรียนที่เขาแจ้งเบาะแส
ที่เขาแบบเขาคงเห็นห้องทนไม่ได้อะ
เขาก็ให้ข้อมูลนะบอกว่าก่อนหน้านี้
ก็ทราบมาว่าครูผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
มักจะชวนเด็กนักเรียนไปดื่มเหล้านี่หลายครั้งแล้ว ใช่กระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยทราบจากเพื่อนผู้ชายในห้องว่าจะมีการเปิดรีสอร์ทนัดกันมากินเหล้าอีกแล้วอ๋อเหรอ ประมาณว่า
โดยมีครูผู้ชายคนนี้แหละไปด้วย
ก็เลยไปแจ้งฝ่ายปกครองค่ะ
ไปแจ้งครูฝ่ายปกครองแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่มานะคะ
ซึ่งครูที่ถูกจับกลุ่มเนี่ย
ยอมรับว่าเคยนัดกินเหล้ากับนักเรียนจริง
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหลังเลิกงาน

หรือเอ่อเป็นสถานที่อื่นซึ่งไม่ใช่รีสอร์ทที่นี่ที่นี่
มาครั้งแรกแต่มันไม่ใช่เหตุผลหรอก

เนื่องจากว่าเด็กๆเขาเปิดห้องไว้

แล้วเขาโทรศัพท์เรียกครู

และเขาก็คือตามมาทีหลังนะ

ยังไงต่อครับเห็นบอกว่าตำรวจขอตรวจสอบด้วย

แบบว่าอ้างว่ามันของส่วนตัวนะ

ปรากฏว่าแหมพบเลยค่ะ

ครูก็อ้างว่าเคยถ่ายไว้สมัยที่ทำงานที่กรุงเทพ อืม
บางส่วนก็เด็กส่งมาให้ดูบ้างแหละ

เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาไปแล้ว

ประพฤติตนไม่เหมาะสมตามนะคะ

ให้สหวิชาชีพนะคะ
สอบปากคำเด็กทั้งเก้าคนแล้วก็ใช่พิจารณา ข้อ ความผิดต่อไปในอนาคต
แต่ความรู้สึกของฝนก็คือครูคือต้นแบบถ้าต้นแบบไม่ดีเด็กจะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ให้ช่วยกันสืบหาข้อเท็จจริงต่อไป
ใช่ค่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ต้องบอกว่าจี๊ดทุกตัว

เขาเน้นแข่งกีฬาหรือเน้นแข่งเต้นกันครับเนี่ย

จริงนะ สมัยก่อนของพี่ฝนนี่คือลำนะ
ใช่ไหม ลำแต่สมัยนี้เขาแบบตื๊ด
แต่ละยุคก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อันนี้คงเป็นช่วงสันทนาการของน้องแต่ละสี
ที่จะมาร่วมกันเต้นสนุก

ดูกันต่อเลยความน่ารักของนักเรียนกับครูนะคะ
เวลาที่นักเรียนมาสายครูจะทำโทษใช่ไหม

แทนแทนแทนแทนแทนแทนเนี่ยประมาณนี้เลย
เชิญคุณครูท่านนี้เปิดงานการสอน

เลยในฐานะที่ครูมาสอนช้าเข้าช้า นี่
อำกันแซวกันเพราะบางทีคุณครูคนหนึ่งน่ะวัน

เขาอาจจะสอนหลายห้องกว่าจะเปลี่ยนห้องไปสอนอีกห้องอาจจะมีช้าบ้างนิดหน่อย
แต่ก็คือเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าครูกับนักเรียนเนี่ยเขาแบบว่า รัก
เขารักกันแล้วก็ผูกพันกันนี่ก็เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาก็เลยถ่ายคลิปนี้เพื่อไปส่งให้ผอดู ไม่ใช่ ไม่ไม่อ่าแต่ผอดูก็จะบอกว่าอ่าเนี่ยครูคนนี้เขาแบบว่าได้ใจเด็กนักเรียน ถูกต้องเป็นขวัญใจเด็กนักเรียน

พาเยี่ยมยาวเลยอยากจะ

ไม่ใช่หลายบ้านแต่หลายสิ่งหลายอย่าง

เอ่อคนที่ล่วงลับไปแล้ว
เป็นครูนี่คือต้องทำได้ทุกอย่างเอาจริงๆ

ครบ ครบเลยเขาบอกว่านี่เป็นคนที่เขารักที่สุดด้วย

ทั้งที่ยังอยู่และล่วงลับไปแล้ว
แต่มีความรู้สึกมีความหลอนเหมือนกันนะดนตรีก็หลอนนะคะ
รักนักเรียนอยากจะดูแลนักเรียนนะฮะ
แล้วก็อยากจะไปพูดคุยกับผู้ปกครองด้วย
ก็ไหนก่อนกลับแวะไหว้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว

ฝนอ่านตอนแรกเขาไม่ได้เขียนให้อ่านเดช
เดชครับพี่ ยังไม่เดทยังไม่เดทแค่เดทเฉย อะคุณผู้ชมวันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ คุณเดชนะคะ โอเค
นาฬิกาหกโมงเย็นวันนี้กับรายการรถมหาสนุก
วันนี้นะฮะรถมหาสนุกเนี่ยจะบุกไปอุบลราชธานี

ที่นี่เขาว่ากันว่าเป็นดินแดนแห่งเสียงเพลงหมอลำ

นี่พี่ฝนยืนยันอีกหนึ่งเสียงจะไปค้นหาว่าใครคือหมอลำตัวจริง
พร้อมกับโชว์พิเศษที่วิจิตรการตาและเสียงเพลงที่แสนไพเราะครับ
แล้วก็แบบเพิ่มความสนุกด้วยดาราสายฮานะ
นำทีมโดยนี่เลยน้องอุ๊ยหล่อมาก
น้องไอซ์สรัญยูนะคะ พร้อมด้วยดีเจเชาเชาแล้วก็จิ๊บปกฉัตร
นี่ก็สวยมาก นี่จะสนุกมันฮาแค่ไหนโอ้ห้ามพลาดเลยค่ะ
เสาร์นี้นะฮะ สิบแปดนาฬิการายการรถมหาสนุกกับทางไทยรัฐทีวีครับ

กลับมาในเบรกนี้อยากให้ดูกันหน่อยใครเป็นธาตุหมาอย่างพี่ฝนนี่รักหมามาก

ต้องดูแลหมาให้ดีไม่งั้นบางทีมันน้อยใจมันหนีออกจากบ้านนะ

นี่ไปดูตัวนี้เรียกได้ว่าเก็บข้าวของออกจากบ้านเลยครับ
ไอ้ยา เห็น ไหม นี่ มัน น้อยใจ เจ้าของหรือเปล่าบอกไม่อยู่ด้วยแล้วโอ้ โอ้ โอ้ ดู อ่า
เก็บข้าวของสำคัญคืออะไร

ถูกต้อง
เกียร์มานี่มามาเขาไม่รักเราแล้ว

ไป ไปดีกว่าไปที่อื่น
ไม่ใช่มั้งข้างบ้านมีปาร์ตี้หรือเปล่า
ไม่แน่ ไปแจมกับเขาก็ต้องเอาชามข้าวหมาไปด้วย เออ
แต่ลำพังไปตัวคนเดียวก็ทุลักทุเลแล้วยังจะเอาจานข้าวไปอีกนะเนี่ย
จริงสุนัขเนี่ยผมเดานะว่าน่าจะเป็นพันบางแก้ว

ทิ้งบ้านแล้วไปอย่างนั้นแล้ว
ที่อีสานเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ อะไรครับ

ก็คือเหมือนเปิดตูดไปเลยอะไรประมาณเนี้ย เอาเอาให้ดู

เก้า เก้า อุ้ยไม่รู้จะก้าวเยอะไปไหน

ดีสิต้องเฉลยอยู่แล้วคุณผู้ชมเขารออยู่
งั้นไปดูกันเลยว่าผู้โชคดีของเราวันนี้เป็นใคร
นี่ครับคุณถีรอง
คุณทีคุณคุณตีหรือเปล่าคะ?
คุณจะตีลงหรือจะถีลงก็แล้วแต่ละกัน
แต่อย่างนี้คุณคนนี้เป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากเราก็คือ
แล้วถามหน่อยสิตอบถูกยังไง

ช้างละมุดบุกบ้าน มาบ้านคนเนี่ย
ติดต่อกันนานกี่คืนคำตอบก็คือ

ตอบมาถูกไวที่สุดก็ได้รับรางวัลไปแบบนี้นะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยังไงก็เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะคะค่ะ

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวีนี้นะคะ
เราจะลากันไปด้วยภาพน้องช้างค่ะ เต้นแบบว่าอุ๊ยเอวดีมากๆเลยนะ
คุณชนะต้องศึกษานะ ค่ะต้องศึกษาจากช้างค่ะเราสองคนลาไปก่อนนะคะ ต้องศึกษาจากช้าง